นิ่งได้นิ่งนะ สงบได้สงบนะ อืม ค่ะโอ้คราวเนี้ย
โยมจะได้บรรลุธรรม มันมาเนี่ยมันไม่ทำอันตรายหรอกอืม

นั่งปฏิบัติธรรมอยู่คุณผู้ชมฮะท่าพับเพียบเลย
มาแล้วเลื้อยขึ้นหัวแล้วเนี่ย
ลงมาหลังงูครับ
งูเหลืองทองมาเลยโอ้โหแล้วไปเกาะแขนไปคือไปทั่วตัวล่ะ
แล้วก็ไปพาดอยู่แถวหูด้วยนะเมื่อกี้นี้
ลูกสาวของ สุภาพสตรีที่นั่งปฏิบัติธรรมอยู่เนี่ย
มาโพสต์ไว้บอกแม่เธอไปปฏิบัติธรรมที่
วัดเขาถ้ำแรดอำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเซา
แล้วงูเหลืองงูสีเหลืองเนี่ยนะมันก็เลื้อยเข้ามาทีแรกนึกว่าจะเลื้อยผ่านไปเอาไม่
คือตอนนั้นแม่ก็รู้ตัวใช่ไหมแม่ก็รู้ตัวใช่ไหมว่างูเลื้อยโดนตัวแม่
คงมีความรู้สึกป่ะพี่เบิร์ตแต่ว่าคงไม่ได้รู้ว่าเป็นงูไหม ไม่รู้นะ โอ้โห

เหรอคือแปลว่าจิตเราไปโฟกัสอยู่ไม่ได้โฟกัสอยู่กับสิ่งที่มันมาเลื้อยมา

กำลังฟังธรรมะคำสอนอยู่เลย
โอ้แล้วงูสีเหลืองทองตัวนี้เขาบอกว่าไม่เคยเห็นมาก่อน
ด้วยความอยากรู้ว่ามันสายพันธุ์อะไรก็เลยมาโพสต์
ถึงได้รู้ว่าเป็นงูกล่อมนางนอน
งูกล่อมนางนอนคือยังไงถ้าใครหลับยากอย่างนี้หรอ?

หรือว่าเขาเรียกกันงูเขียวปากจิ้งจกสีแปรเผา
เอาใหม่งูเขียวปากจิ้งจกสีแปรผัน
สีแปรผันก็ตอนนี้มันไม่เขียวแล้วไงดอมมันเหลือง

เอาก็สีมันแปรผันแล้วไง เออ
บางคนก็เอาอายุของคุณแม่ท่านนี้ครับ
องเนี่ยจะไปเสี่ยงโชคอันนี้ฮะ
อืม
คุณป้าเจ้าของสวนผลไม้ฝันแปลก

เห็นพระพุทธรูปโผล่มาข้างกำแพงสวน

ตื่นมาดูเฮ้ยเจอจริงอะ
เนี่ยเหมือนในฝันเลยคุณผู้ชม

บ้านเลขที่สี่สิบเก้าทับหนึ่งหมู่เจ็ดตะบนเขาสมิง

ฝันว่ามีพระพุทธรูปมาอยู่ข้างกำแพงสวนผลไม้
ตื่นเช้าขึ้นมาครับเดินรอบ

ความสูงประมาณสักสิบห้าเซนติเมตรฮะ

โชคมาเลยดอมน้ำแข็ง งวดที่แล้ว ถูกสองตัว ถูกสองตัว ครับ ค่ะ

วันนี้เลยนำขันห้าดอกไม้ทูบเทียนหมากพลู

ต่อ ครั้งนี้ป้า ปุ้ยนะครับครั้งที่แล้วได้เลขไปแล้วอ๋ อ อยู่ในสวน
คราวนี้ต้องขอเลขนะครับ
จุดทูบครับ จุดทูบออกมา
ทำไมอะ อ่าดอมเห็นเหมือนพี่เลย ห้าอะไรอะ

เออมีหกฮะ เออหกสี่หนึ่ง หกสี่หนึ่ง
ยังไงก็หกน้ำแข็งว่า มีมาอีกนะ เออ
อันนี้มีเลขมาให้ดูของน้ำแข็งเขาบอกว่าเลขสามตัว
กับเลขทะเบียนรถลองจ้องจอดูดี

ใบไม้ ใบโพ ใบโพ
แล้วเดี๋ยวดูคุณผู้ชมเห็นเป็นเลขอะไรอะ
เห็นเป็นอะไรอะดอม มันมีห้าศูนย์เหรอ? ห้าไหม
มีห้าถ้าเอียงเอียงคอดูนะ

คุณผู้ชมจะเอียงจะตะแคงจะหงายจะอะไรดู
ก็เห็นเป็นเลขอะไรจดเอาไว้ค่ะ
แล้วนี่เขาบอกว่าเห็นเป็นตัวเลขที่ชาวบ้านเขาฮือฮาเนี่ย

มันเลขอะไร สี่อะไร สี่ห้า

มีห้าที่ดอมบอกแต่ไม่มีเจ็ดที่พี่เบิร์ตบอก เอียงซ้ายดู

แต่ว่าเลขแปดคือตัวเล็กดอมที่อยู่หลังห้าเลย
แต่พี่เบิร์ตเขามองเลขใหญ่ข้างบนเห็นป่ะ

พอเสร็จพิธีแล้วหนึ่งในพระเกจิ
อย่างหลวงปู่เจียงเจ้าวาดวัดป่าโพทอง
ก็มาจากลบบุรีนะคะกำลังจะเดินทางกลับ
แล้วเดี๋ยวให้ดูนะลูกศิษย์ลูกหามารอส่ง

ป้ายทะเบียนรถสิเห็นเป็นเลขอะไรบ้างอะ

ก็ไก่วาแหวนเห็นชัดเจนนะคะ
นี่แหละคนรักตัวเลขก็ไม่พลาดค่ะ